ใช่เพราะว่าเชียงใหม่ก็มีโคมลอยใช่ไหมคะ

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จันทร์อังคารหน้าเนี่ยนะคะ

แล้วก็เปลี่ยนแปลงเวลาการบินทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ เที่ยวบิน
แล้วก็บอกว่ามีเที่ยวบินที่ยกเลิกจำนวน ร้อยเอ็ด เที่ยวบิน

แล้วก็เที่ยวบินระหว่างประเทศ ยี่สิบสี่ เที่ยวบินนะคะ
มีเที่ยวบินที่เปลี่ยนแปลงเวลาการบินห้าสิบเก้าเที่ยวบิน
เป็นเที่ยวบินในประเทศ ห้าสิบเอ็ด เป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศ แปด เที่ยวบิน

โอ้โหเขาถ่ายรูปกับนี่กลางจ้องถ่ายรูปนะ

ใช่ค่ะเอายังไงใครที่จะเดินทางที่สนามบินเชียงใหม่
ยังไงก็ต้องดูเช็คเรื่องเที่ยวบินให้ดีด้วยนะคะ